ไม่ได้จะชวนให้คุณผู้ชมงมงายไปกับเรื่องลี้ลับอาถรรพ์หรือว่าเรื่องไสยศาสตร์อะไรนะคะ
แต่ว่าคนในพื้นที่เขาบอกว่าเขาก็เชื่ออย่างนั้นแล้วเขาก็เคยเจอ
เราก็เลยไปคุยมาให้แต่อีกมุมนึงเนี่ยมันเป็นเรื่องของการกระทำความผิดนะคะ
กาญจนบุรีที่เราเคยเล่าไปว่ามีคนไปลักลอบขุดหาสมบัติ
เชื่อว่ามีสมบัติที่ถูกฝังเอาไว้ใต้ดินในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ไปขุดหาทองคนในพื้นที่เขาเรียกกันว่าทองโกบุริ โอ้โห
แล้วเขาไปขุดกันแบบเป็นจริงเป็นจังคุณภาคภูมิ
ไปตั้งแคมป์เอารถแบบรถขุดตักคันเบอร์เลอร์เลยอะ
ไปสร้างบ้งสร้างบ้านอะไรกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าคุณทำแบบนั้นไม่ได้นี่คือที่ราชพัสดุ
แล้วคุณไปขุดลึกแบบนี้ ขุดจนเละแบบนี้
ก่อนหน้านี้คือเจ้าหน้าที่ไปจับเอาไว้สองคนนะคะ
คนที่ถูกจับเนี่ยคือนายบุญส่งมะนาวทองอายุหกสิบปี
กับนายเชิดพงศ์พรมดีอายุหกสิบเก้าปีครับนี่นะคะ
เชิดพงศ์อ้างว่าเขาเป็นเจ้าของที่ดินตรงนี้
เขาไปครอบครองเอาไว้แล้วเขาก็สร้างบ้าน
และเขาก็สร้างเต็นต์และเขาก็ขุดหาสมบัติ อืม
นี่คุณเชิดพงศ์นะคะคุณลุงเชิดพงศ์ ที่บอกว่าเป็น
เขาอ้างว่าเป็นเจ้าของที่ จับจองเป็นเจ้าของที่ตรงนี้
ใช่ คือพื้นที่แถวนี้ความจริงเขามีการลักลอบ
ขุดหาสมบัติหาทองโกโบริกันมานานหลายที่หลายจุด
อ่าพอเจ้าหน้าที่เขาเจอเขาก็ไปจับ ไปจัดการอะไรอยู่เรื่อย
รถขุดตักคันเบอร์เลอร์ไปขุดแบบนี้ค่ะ อันนี้คือกรณีล่าสุด
ใช่ค่ะแล้วเขามีอาวุธปืนด้วยนะมีรถขุดแบบนี้
แต่ไอ้กรณีล่าสุดที่เจอเนี่ยมาเจอก็คือวันที่มีอาวุธหนัก
อย่างรถตักอะไรเข้าไป แต่คนขุดเนี่ยเขาบอกโอ้โห ใช่ค่ะ
ผมขุดกันมาเป็นยี่สิบปี คือสองคนนี้เขาบอกว่า
เขาไปอยู่ในพื้นที่กันมาเป็นสิบสิบปีนะคะแล้วเขาขุดกันตั้งแต่เมื่อยี่สิบปีก่อนนะคะ
สมัยก่อนเขาขุดโดยใช้มือเปล่า เขาไม่มีอุปกรณ์อะไรในการขุด
เป็นแค่ช่องเล็กพอที่ตัวเองจะลงไปได้แล้วเขาก็จำพิกัดเอาไว้
เวลาผ่านไปก็มีอุปกรณ์มากขึ้นแล้วกลับมาขุดที่จุดเดิมก็เลยเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรเยอะเลย
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าคุณทำแบบนี้ไม่ได้เพราะว่านี่คือที่ราชพัสดุ
แล้วคุณมาทำจนโอ้โหเป็นโพรงเละเทะแบบนี้มันไม่ได้นะคะ นี่นะคะ ครับ
คือของกลางที่เจ้าหน้าที่เขายึดเอาไว้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปอีกรอบหนึ่งนะคะทีนี้ค่ะเราจะให้ดูว่า
คนที่เขาไปลักลอบขุดหาสมบัติกันเนี่ยนะเขาขุดจุดไหนยังไงบ้าง
พิกัดตรงนี้คือบ้านแก่งประลอมหมู่หนึ่งตำบลไซโยกอำเภอไซโยก
จังหวัดกาญจนบุรีนะคะเขาขุดหาสมบัติกันเนี่ยมีอยู่สามจุดใหญ่
จุดแรกเป็นโพรงหลุมค่ะคือเขาขุดด้วยมือเปล่าเมื่อยี่สิบปีก่อนนะคะ
เป็นหลุมกว้างประมาณสักแปดสิบเซนติเมตร ลึกประมาณสามเมตร
อันนี้คือหลุมแรกที่กลุ่มนี้แหละกลุ่มเดิมที่ถูกจับเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเขาขุดตั้งแต่ยี่สิบปีก่อนใช้มือเปล่า นี่ดูสิโอ้โห
ใช้มือเปล่าดูสิ นี่ลงไปได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เป็นหลุมแบบนี้เลยแล้วก็มุงหลังคาสังกษีเอาไว้
จะได้บังเอาไว้ไงว่าข้างล่างเป็นหลุมเอาหลังคามาปิดเอาไว้
กันฝนกันอะไรน้ำจะได้ไม่ไหลเข้าไป
อันนี้คือจุดแรกนะคะ นี่คือผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
คุณนฤทธบุญนิ่มเนี่ย มุดเข้าไปก็พอดีพอดีตัว
พอดีตัวคน นี่หลุมแรกนะ แล้วนาริสก็ขึ้นมาหรือยัง
ขึ้นมาได้แล้วเพราะว่าต้องไปหลุมสองต่อ อ๋อเราเรามีเรามีหลุมอื่นแล้วใช่ไหม
มีหลุมอื่นเรามีหลุมอื่น หลุมสองใกล้ใกล้กัน แสดงว่านาริสขึ้นมาแล้ว
ครับก็ถูกคลุมด้วยสังกษีเหมือนกันแล้วก็เอาผ้าใบคลุมเอาไว้นะคะ
อืมเป็นแนวดิ่งอะอันเนี้ยเขาก็บอกว่าเขาใช้มือขุดเหมือนกัน
ครับขุดมาสิบห้าปีแล้วค่ะโอ้โหขุดตั้งแต่สิบห้าปีก่อนค่ะ
ความกว้างของปากหลุมเนี่ยประมาณเจ็ดสิบเซนติเมตรลึกสี่เมตร
หลุมที่สองกว้างกว่าหลุมแรก เพราะหลุมที่สองพอมีอุปกรณ์บ้างแล้ว ครับ
ไม่ใช่มือเปล่าอย่างเดียวแต่อุปกรณ์ยังเล็กเล็กน้อยน้อยอะ
นี่นะคะครับส่วนจุดสุดท้ายอันนี้โพรงเบอร์เรอเลย
เพราะว่าเพิ่งขุดเร็วเร็วนี้เองใช้รถแบ็คโฮลมาขุดอะ ครับ
แล้วก็เพิ่งถูกจับไปเนี่ยค่ะอยู่ติดกับริมแม่น้ำแควร์น้อยนะคะ
ปากหลุมเป็นโพรงกว้างประมาณสี่เมตรลึกไปเจ็ดเมตร
แต่ยังไม่ทันเป็นหลุมดีอะค่ะ แล้วมาถูกจับซะก่อนก็เลยเนี่ย
เป็นสภาพอย่างที่เห็นแบบนี้นะคะ ทีมข่าวก็เดินดู อืม
แล้วก็สังเกตเห็นว่ามีการตั้งศาลเอาไว้ด้วย นี่ค่ะ ครับ
หนึ่งในคนขุดเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเขาตั้งสารเอาไว้
สองสาร สารแรกเขาบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของหลุมฝังศพ
มีไม้กางเขนปักอยู่ด้านบน นี่นะคะ แล้วก็มีข้อความภาษาอังกฤษด้วย
เหมือนกับสันเสริญความกล้าหารสะดุดีทหารที่เสียสละ
ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับเขาก็บอกว่าเป็นเหมือนเฉลยศึก
มีคนต่างชาติที่แบบมาสร้างทางรถไฟสายมรณะเพื่อที่จะข้ามไปที่เมียนมา
เขาก็เลยทำเป็นอนุสรเอาไว้แบบนี้อันนี้คือสารแรกที่เขาสร้างเอาไว้นะคะ
สารที่สองเป็นรูปปั้นผู้ชายแก่ๆผมสีขาวยาวถึงเอว
เอามือประสานกันไว้ที่หน้าท้อง แล้วก็ด้านข้างมีภาพวาดอันนี้ค่ะ
อันนี้นะคะสารที่สอง ก็เขาบอกว่าเป็นสารบูชาพ่อปู่โสม
มีทงชาติญี่ปุ่นวางไว้ข้าง
มีหนังสือ หน้าศาลก็มีกระถางทูบสำหรับจุดบูชา
คนที่สร้างสารอันนี้เอาไว้บอกว่าเป็นปู่โสมที่เฝ้าสมบัติอยู่ด้านหน้าปากหลุม
สองศาลค่ะเขาสร้างเอาไว้เองนะคนที่ไปขุดหาสมบัติ
เขาบอกเขาสร้างเองแหละตั้งใจว่าก็เป็นสัญลักษณ์อะไรต่าง
สำหรับการขุดหาสมบัติ แต่พื้นที่โดยรอบมันก็เป็นป่าเป็นเขาหมดนะ
ใช่ค่ะ เป็นหินเป็นป่าเป็นเขา ที่มีโฉนกโฉนดอะไร แล้วก็
เขามาจับมาจองอะไรได้ยังไง แล้วที่น่ากลัวก็คือหลุมต่างต่าง
ที่เขาขุดกันไว้อะค่ะก็เป็นการขุดด้วยแบบทักษะของคนแค่สามคน
ที่เขาช่วยกันนึกออกไหมคะมันก็อันตรายด้วยนะคะจริงแล้ว
เจ้าหน้าที่บอกว่ามันอันตรายนะคะ มันจะจริงหรือเปล่าใช่ไหม
จะมีกันแค่นี้หรือเปล่า เราก็ไม่รู้เขาบอกเล่าของเขาก็บอกเขาอยู่
ใช่ไหมเขาบอกเขาเองไงว่าโอ้โหเนี่ยผมขุดมา
มันสิบยี่สิบปีแล้วใช้มือเปล่าขุดกันนี่แหละใช่ไหมเราก็ไม่รู้จริง
แล้วพักพวกมีใครอะไรยังไงบ้างอาวุธเครื่องไม้เครื่องมืออะไรยังไงบ้าง
มันน่าสงสัยทีมข่าวก็ไปคุยอีกรอบนะไปคุยกับลุงเชิดพงศ์อะ
บอกว่าเป็นเจ้าของที่ตรงเนี้ยเขาก็ยืนยันนะคะว่า
เขาครอบครองที่ตรงนี้แล้วที่ตรงนี้เป็นของเขา เขายืนยันว่าเป็นเจ้าของ
เขายืนยันแบบนั้นอ่าจริงจริงแล้วเป็นคนกรุงเทพครับ
ก็ไปเที่ยวในพื้นที่ไซโยกแล้วเห็นว่าสวยอืม
เขาอ้างว่าเขาซื้อนะ อ้างว่าซื้อที่ดินตรงนี้ แล้วก็ จับจองพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำแควน้อย
อืมตามห่วงจุ้ยเลยด้านหลังเป็นภูเขาด้านหน้าเป็นแม่น้ำครับ
สิบไร่ เขาบอกว่าเขาซื้อสมัยก่อนอะสองหมื่นบาท อืม
แล้วก็ซื้อปุ๊บสร้างบ้านพัก
กะว่าเออเป็นบ้านกลางป่ากลางเขากลางธรรมชาติ
ก็ คือมันก็ซื้อได้อะแหละแต่ มันต้องยึดเอกสารสำคัญทางราชการไงใช่ไหม
คือถ้าซื้อมันต้องมีเอกสารค่ะ
คุณไปเจอชาวโบ้งชาวบ้านแถวนั้นถ้าชาวบ้านเขาบอกอ๋อที่ผมเองลุง
ผมขายให้สองหมื่นสิบไร่ลุงเอาไปเลยอืม
คุณจะบอกว่าผมคือเจ้าของผมซื้อมามันไม่ได้ไง
จ้าหน้าที่เขาบอกแล้วว่ามันไม่ใช่ค่ะเป็นที่ราชพัสดุนะคะ
แต่ก็คือคุณลุงเชิดพงศ์บอกว่าพอเขามาอยู่ตรงนี้
เขาก็ไปเจอกับในอึ่ง ในอึ่งเนี่ยเชื่อแล้วก็ชื่นชอบเรื่องราวทางประวัติศาสตร์

แล้วในอึ่งเล่าให้ลุงเชิดพงศ์ฟังครับ
ว่าปู่โสมที่เฝ้าสมบัติมาเข้าฝันอืม
มีสมบัติเยอะเลยอยู่ใต้ดิน ช่วยกันขุดไหม ชวนชวนกันขุด
ครับแล้วก็บอกเลยว่าถ้าได้สมบัติมานะแล้วก็เรามาแบ่งกัน
แล้วก็เอาเงินส่วนหนึ่งไปสร้างสารสร้างรูปปั้นให้กับปู่โสม
คือในฝันเนี่ยปู่โสมไปบอกกับในอึ่งว่า
ให้ขุดต่อไปใกล้ถึงสมบัติแล้วนี่คือสาเหตุที่เขาขุดต่อเนื่องมาเป็นสิบสิบปี
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ ถึงแล้วปู่โสมมาบอกในฝัน
ใกล้ถึงมาสิบกว่าปีแล้ว ยี่สิบแล้วด้วยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้มือขุด
ก็ยังขุดไปเรื่อยปู่นี่ก็ก็เลยตั้งใจว่าจะขุดไปเรื่อย
ปู่ก็บอกใกล้ทุกวันเลยก็ไม่ถึงสักที คือในฝันปู่โสมบอกว่า
ถ้าเจอสมบัติให้สร้างรูปปั้นสร้างสารให้ด้วย
ซึ่งถ้าเจอสมบัติก็จะเปรียบเสมือนการปลดปล่อยปู่โสมไปในตัว
ปลดปล่อยทหารที่เฝ้าสมบัติอยู่ด้วยเขาจะได้ไปผุดไปเกิด
หมดสิ้นซึ่งหน้าที่ในการเฝ้าสมบัติตรงนี้ครับอันนี้ในฝันนะคะ
แล้วก็บอกว่า พอเขาฝันแบบนี้ ตัวในอึ่งตัวนายเฉิดพงศ์
แล้วก็อีกคนนึงที่เขามาช่วยกันขุดตัวนายบุญทรง สามคนเขาเลยรวมตัวกัน
จะขุดแต่ก่อนที่จะขุดเขาก็ไปซื้อเสบียงอาหารมาเตรียมกัน
เริ่มขุดตั้งแต่ฤดูแรงขุดกันไม่ออกไปไหนเลย
วันหนึ่งขุดอยู่หกชั่วโมงทำอาหารถอดไข่เจียวกันหน้าปากหลุมตรงนั้น
เขามุ่งมั่นตั้งใจในการขุดมากเพราะทั้งสามคนนี้ เขาเชื่อมากว่าเจอสมบัติแน่
เพราะปู่โสมมาเข้าฝันหกชั่วโมงต่อวันกินข้าวกินปลาอะไรกันตรงนั้นเลย
เขาบอกว่ายี่สิบปีจริงเขายืนยันแบบนี้นะครับ
คือแบบขุดกันจนหมดแรงอะยังไม่เจออะไรเลย
ไม่เจอสมบัติเจออาวุธเจอดาบของทหารญี่ปุ่นบางส่วนนี่นะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าหรืออาจจะเจอแต่ไม่บอกกันก็เป็นไปได้
เขาเคยมาทำกันสิบกว่าปีแล้ว แล้ว งบประมาณก็ทุนใช้กันเองเนี่ย

สิบปีแล้วเพิ่งเริ่มทำกันเนี่ย
แน่นอน เขามั่นใจมากๆเลย
เขาอยากจะ กลับไปเกิดกัน วิญญาณมากมายที่ สิงสถิตอยู่ที่เนี่ย
ทำสำเร็จแล้วทำอะไรให้เรียบร้อยทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ให้เขาอยากไปเกิดแล้ว
ทำให้ดีแล้วจะเอาไปทำบุญทำอะไรกันก็เรื่องเขา
หมด วาระเขา เขาก็จะไป
คือลุงเชิดพงศ์บอกว่าคือส่วนตัวลุงเองก็ยังไม่เจอสมบัติอะไรอย่างที่บอกนะคะ
ก็เจออาวุธเจอมีดดาบของทหารญี่ปุ่น
แต่ก็ไม่รู้ว่าคนที่มาช่วยขุดอย่างในอึ่งตัวตั้งตัวตี
กับนายบุญส่งที่เป็นคนงานช่วยขุดก็ไม่รู้ว่าสองคนนี้เจออะไรหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าเจอแต่ไม่บอกไหมอะไรแบบนี้นึกออกไหมคะ

เออเพราะว่าก็ขุดกันเป็นสิบยี่สิบปีแล้วแล้วไปจะเอาทุนรอนจากไหน

ใช่ไงคุณลุงเชิดพงศ์บอกว่าแต่ลุงเชื่อว่าที่ดินตรงนี้มันมีอะไรแปลกอยู่
เพราะว่าเคยเห็นแสงไฟประหลาดพุ่งมาจากจุดที่ขุดสมบัติ
แล้วก็เคยไปคุยกับชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าก็เคยเห็นดวงไฟประหลาดแบบนี้เหมือนกัน
ชาวบ้านบางคนเล่าให้ลุงเชิดพงศ์ฟังว่า
มีเขาเคยรวมตัวกันเป็นสิบคนอะนะชาวบ้านอะ
ก็ตัดอ้อยอยู่แถวนั้นตอนสิบเอ็ดโมง
จู่เห็นแสงไฟประหลาดบนยอดเขา
พอหันไปดูก็เห็นเป็นเพชรก้อนเบอร์เลอร์เลย
ลอยมาอยู่บนหน้าผาบนภูเขา
พอกระทบกับแสงปุ๊บโอ้โหระยิบระยับวับวาว
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่ามีสมบัติจริง
เขาอ้างว่าเขาเห็นเป็นเพชรวิบวับวิบวับจริง

ใช่จะวิ่งไปเก็บเลยนะ

แล้วนี่ค่ะคือลุงเชิดพงศ์บอกว่า
ในวันพระจะมีลำแสงประหลาดสีฟ้าสีชมพูสว่าง
พุ่งขึ้นมาจากพื้นดินแล้วลอยวนอยู่
ที่จุดที่เขาขุดหาสมบัติกันอะครับ
หลุมอะไฟแบบสว่างออกมาจากหลุมทั้งสามหลุมเลย

ก็เลยเชื่อว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างในที่ดินตรงนี้แหละ อ่า
ไฟเนี่ยเห็นกันหลายครับ

ชาวบ้านนี้ก็เห็น

และมีบริวารลอยตามมากมาย
เหมือนรังผึ้งอพยพ
แล้วมันมันก็ขึ้นไปข้างบนฟ้า
เนี่ยลอยไปลอยมา โดยเฉพาะวันพระ
ครับวันพระสิบห้าค่ำ

คือลุงบอกว่าต้องขุดไปเรื่อยจนกว่าจะปลดปล่อยปู่โสม

เขมสอนและภาคภูมิแอบงงเลยอะ
แต่เขาก็เชื่อของเขานะไม่งั้นเขาไม่ทำมาได้เป็นโอ้โหยี่สิบปีหรอก
ก็ใช่ไง คือต้องเชื่อมากถึงขุดมาแบบยี่สิบปีขนาดนี้คุณผู้ชมนึกออกไหมคะ ใช่ไหม ครับ
แล้วลุงเขาบอกว่าไงรู้มั้ย ลุงบอกว่าเมื่อยี่สิบปีก่อนตอนเริ่มมาขุดใหม่ๆนะ
เคยมีคนญี่ปุ่นเดินทางมามาหาลุงเชิดพงศ์เหรอ
แล้วบอกว่า ลุงคือโกโบริกลับชาติมาเกิด
นั่นไง นั่นไง โอ้ โอ้โห
แล้วก็บอกกับลุงว่า ขุดต่อ สมบัติที่อยู่ข้างใต้มันมีแน่
บอกว่าไงให้ ใช่ แต่ต้องขุดให้เจอก่อน ให้ ให้ลุงเลย

เขามีแผนที่มา
เป็นแผนที่ลายแทงขุมทรัพย์
แล้วก็มาถามบอกว่าเออมันมีสมบัติจริงใช่ไหม

ข้อมูลจากลุงอะ
ลุงเริ่มเป็นโกโบริแล้วขอคุยกับชาวบ้านแถวนั้นก่อน
ชาวบ้านเขาบอกว่าก็ได้ยินข่าวมาว่าสามคนนี้ค่ะ
ขุดหาสมบัติกันจริงแล้วมุ่งมั่นมากจริง
ชาวบ้านบอกว่าชาวบ้านไม่เชื่อหรอกว่ามันมีสมบัติอยู่
เนี่ยค่ะแต่ก็โอ้โห เห็นเขาบ้าขุดกันขนาดนั้นก็
ก็ปล่อยให้เขาขุดชาวบ้านเขาบอกก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับ อืม เขาขุดเงียบๆก็ไม่ได้ใช้คนเยอะนะเออบางคนก็ว่าไอ้ตอนแมคโครขุดเนี่ย เจอหีบแล้วนะแล้วไม่รู้ไม่รู้ว่าหีบอะไรยังที่ทำเนี่ยน่าจะมีทรงเจ้าบอกให้ทำฉันว่านะไม่งั้นน่ะเขาจะทำ
ส่วนชาวบ้านอีกคนนึงนะคะนายชันชัยจงผล
พาทีมข่าวของเราไปเดินดูบริเวณแถวเนี่ยค่ะ สมัยสงครามโลกครั้งที่ ครับ
สองเขาใช้เส้นทางตรงไหนตรงไหนลำเลียงขนส่งอาวุธยุทธโปรกรณ์
อะไรแบบนี้นะแต่ชาวบ้านคนนี้ก็บอกว่า
มันไม่มีหรอกสมบัติอะไรตรงเนี้ยอืม
ตรงนี้มันเป็นทางรถไฟเก่าไง สมัยสงครามโลกอะ
พี่เชื่อไหมว่าสมัยสงครามโลกคือทหารญี่ปุ่นมาตรงนี้แล้ว
มันน่าจะมีสมบัติกันจริงจริง ไม่มั่นใจนะ
การทำสงครามมันจะมีทองมีอะไรมามันไม่น่าใช่ ทีนี้ค่ะ
เรื่องของที่ดินตรงนี้นะคะลุงยังยืนยันว่าเป็นของลุงนะ
ลุงเชิดพงศ์อะอ๋อเป็นที่ของลุงลุงยืนยันแบบนั้น
แต่ทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่านี่คือที่ราชพัสดุจริง
ลุงบอกไม่ใช่ไม่ใช่ที่ดินราชพัสดุ
เป็นที่ลุงครับลุงยังยืนยันค่ะทั้งตัวลุงทั้งตัวในอึ่ง
ทั้งตัวเนี่ยคนที่มาช่วยกันขุดเนี่ยนะครับ
อยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะ อืม
ตำรวจบอกว่าก็ออกหมายเรียกให้ทุกคนไปให้ปากคำนะคะ
แล้วก็จะต้องมีการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายด้วยนะคะ
ไม่ใช่อยู่ดีใครจะมาครอบครองที่ดินของคนอื่นของราชพัสดุ
แล้วก็มาขุดกันจนโอ้โห เละเทะแบบนี้นะคะ
ก็ต้องไปไล่ดูก่อนแหละว่าตกลงแล้วที่ดินผืนนี้เนี่ย
ลุงเขาเป็นเจ้าของอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่อย่างไร
เดี๋ยวให้โกโบริสตามต่อ